ล่าสุดคุณผู้ชมคะไปติดตามสถานการณ์โควิดที่จังหวัดนนทบุรีกันหน่อยนะคะ
เพราะว่าจังหวัดนทบุรีก็เป็นจังหวัดที่พบผู้ติดเชื้อมากกว่าร้อยรายสองวันติดกันแล้วค่ะ
ล่าสุดมีคำสั่งออกมาขอความร่วมมือประชาชนงดออกนอกเคหสถานหลังสามทุ่มถึงตีสี่นะคะ
คือเอาง่ายก็คือนนทบุรีผู้ว่าประกาศเคอร์ฟิลล์ค่ะ ห้ามออกจากบ้านหลังสามทุ่มไปจนถึงตีสี่ค่ะ
แล้วก็ให้ประชาชนสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าทุกครั้งที่ออกนอกบ้านไปที่สถานที่สาธารณะ
ฝ่าฝืนปรับไม่เกินสองหมื่นบาทนะคะงดรวมกลุ่มดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอลในทุกสถานที่
ยกเว้นดื่มในครอบครัวที่บ้านเท่านั้น ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีบอกด้วยนะคะว่า
จำนวนผู้ป่วยที่นนทบุรีเนี่ยพุ่งสูงขึ้นมากสิ่งที่วิกฤตกว่าก็คือเตียงเริ่มจะไม่พอแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นประชาชนต้องปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัดค่ะ
ด้านสมาคมผู้ค้าปลีกไทยและสมาคมศูนย์การค้าไทย
ก็ออกมาประกาศปรับเวลาให้บริการในพื้นที่ สิบแปด จังหวัดสีแดงนะคะ
ก็มีกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลแล้วก็หลายๆจังหวัดที่เราเคยขึ้นรายชื่อไว้ให้แล้ว
ตอนนี้นะคะให้บริการคือ สิบเอ็ด โมงถึง สองทุ่ม
มาปิดสองทุ่มนะคะเร็วขึ้นหนึ่งชั่วโมง
จะปิดให้บริการสามทุ่มนะคะ
คือทุกอย่างปิดเร็วขึ้นหนึ่งชั่วโมงหมดเลย
เริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปจนถึงสองพฤษภาคมนี้ค่ะ